ไปดูเหตุนี้กันบ้างตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เหตุเพลิงไหม้ชุมชนหลังวัดสารอดสุขสวัสดิ์สามสิบแปดเนี่ย
คือในขณะเกิดเหตุทุกคนเขาก็ระดมกำลังกัน
ดับเพลิงรถพยาบาลอะไรก็ไปในพื้นที่ใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
ขับปาดหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ซะอย่างนั้นเลยนะคะทั้งที่เขากำลังรีบรุดไป
ระงับเหตุการณ์ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ควันหนาแน่นนะครับตอนนี้นะครับกลุ่มควันที่เห็นนะครับตอนนี้
เบื้องต้นยังเป็นสีดำอยู่นะฮะของผมอีกประมาณ
สักครู่นะน่าจะถึงที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ อาสาที่ใกล้เคียงนะ โอ้โห คุณขับแบบนี้ได้ไงวะ โอ้โห

คือเมื่อกี้ปาดหน้ารถเขาเลยนะ
หรืออย่างไร นะคะคือมันจะบอกว่าไม่ได้ยิน ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะใช่ ไซเลนดังมาก
ดูสิคะ เนี่ย โอ้โห มันอันตรายแล้วมันจะเกิดอันตรายนะคะเนี่ยนะคะ
จนได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เลยบอกคุณขับแบบนี้ได้ยังไง
จริงเขาไม่ได้พูดเพราะแบบนี้ด้วยนะเอาตรง นะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของทีมอาสาสมัครอปพรค่ะหน่วยบุภาราม
เพื่อจะไปจุดเกิดเหตุแล้วก็มีการไลฟ์สดบอกสถานการณ์ไปด้วยเนี่ยนะคะ
พอมาถึงช่วงหน้าห้างบิ๊กซีสุขสวัสดิ์ซึ่งใกล้จุดที่จะเป็นจุดกลับรถ
เนี่ยค่ะ นายเรวัตวิ่งเลนขวาแล้วจู่ๆรถเก๋งสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ ค่ะ
ก็ปาดมาเนี่ยจากเลนกลางตัดหน้ารถดับเพลิง ทั้งๆที่รถดับเพลิงก็เปิดเสียงไซเรนดังมาตลอดทาง
เกือบเกิดอุบัติเหตุอะค่ะนายเรวัตก็เลยฝากบอกว่ากรณีแบบนี้ถ้าผู้ใช้
เห็นสัญญาณไซเรนไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิงรถกู้ภัยหลีกเถอะค่ะเพราะเขารีบแล้วเขาขับเร็ว มากอันตรายนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ในช่วงจังหวะพอรถหลบหลบหลบไปเนี่ยก็ดูตาม
คลิปได้ครับเพราะว่าเราเราตรงไปเนี่ยเขา
คันเดียวครับปาดออกมาเลยคันอื่นหลบหมดแล้วครับรบกวนหน่อยนะครับ
บางทีเห็นรถฉุกเฉินเนี่ยถึงจะเป็นรถดับเพลิงหรือจะเป็นรถพยาบาล
หรือจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนเนี่ย
ขอความกรุณาหลบให้สักนิดนะฮะหรือไม่ก็ดูซ้ายดูขวาเรียบร้อยก่อน
ถ้ามันชนขึ้นมาเนี่ย การสูญเสียมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ
เช่นเดียวกับพนักงานที่อยู่ท้ายรถดับเพลิงที่คอยโบกรถขอทางอีกสามคนค่ะ
เขาบอกว่าถ้ารถดับเพลิงหยุดรถไม่ทันเนี่ยคือพวกเขาห้อยกันอยู่สามคนเนี่ย
เจ็บตัวแน่วอนขอความเห็นใจหน่อยนะคะ
ทุกคนถ้าเห็นเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่แบบนี้หลบด้วย
เพราะว่านอกจากพวกเขาแล้วยังมีอีกหลายชีวิตรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ทุกนาทีชีวิตสำคัญหมดทั้งรถดับเพลิงทั้งรถพยาบาลนะคะ
ใช่ค่ะนะคะเห็นเขาเปิดไซเรนมาแบบนี้คุณต้องรู้แล้วล่ะค่ะ
ว่าเขามีเรื่องฉุกเฉินนะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะจากเรื่องเดียวกันนะคะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยละกันหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ
ที่ชุมชนหลังวัดสารอดตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน
มีการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะก็พบนะคะว่าตรงเนี่ย
ตรงเขตที่เกิดเหตุมันอยู่ตรงบางประกอบเขตราชบุรณะ
ก็กลายเป็นว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกันไปถึงสามสิบห้าหลังคาเรือน
อย่างที่เห็นความที่เป็นชุมชนด้วยดูสิ
สภาพก็เป็นอย่างนี้เลยมีครอบครัวที่ประสบภัยถึงแปดสิบครอบครัวนะคะ
จากทั้งหมดในหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนะคะจากที่เมื่อวานนี้เนี่ย
อย่างที่บอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่คือความที่มันลามไปด้วยในหลาย
คือหลายหลายหลังคาเรือน ค่ะ
นางสาวสุวิมลจันชงาอายุสามสิบสองปีเป็นผู้ประสบภัยค่ะ
เธอเล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอขายของอยู่ที่ตลาด
พอรีบกลับมาโอ้โหไฟคือมันโหมแรงแล้วนะคะ
ห้องเช่าเธอไม่เหลืออะไรเลยค่ะยังดีที่เธอได้เอาลูกชายอายุสิบขวบไปขายของด้วย
ถ้าปล่อยให้ลูกอยู่บ้านเนี่ยคือเธอบอกไม่รู้จริงว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชบูรณะแล้วก็หน่วยงานต่างๆค่ะ
มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อย่างเช่นโรงทานจุดบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างเอาไว้ที่โรงเรียนวัดสารอด
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสบภัยและคนที่จะมาร่วมบริจาคสิ่งของด้วยนะคะ
เบื้องต้นมูลนิธิป่อเต็กตึงหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐเอกชน
เขาก็ตั้งจุดลงทะเบียนผู้ประสบภัยเอาไว้
จะได้รวบรวมยอดและรายชื่อของผู้ที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
เป็นจุดที่เขารับบริจาคด้วยนะคะที่โรงเรียน
เห็นใจจริงนะคะแล้วช่วงนี้ต้องระวังฟืนไฟกันให้ดีนะคะ

มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อยที่เราจะต้องมานั่งอ่านข่าวอยู่แบบนี้